เหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงนะครับฆ่าบีบคอเมียแล้วก็ล็อกห้องทิ้งศพไว้นานห้าวันได้
ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพเนี่ยล่าสุดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
อ้างว่าทำไปเพราะหึงหวง หาว่าเมียเนี่ยบอกลาเขาแล้วบอกว่าจะกลับไปอยู่กับ แฟนเก่า

สามีเก่า คือพอญาติญาติของผู้ตายเขารู้เนี่ยนะฮะเขามาดูตัวเนี่ยโอ้โห
คือแทบจะลุมประชาทัณฑ์นะฮะ
นี่ฮะจังหวะที่ ญาติญาติของนางสมจิตเมษายุสี่สิบปีนะครับ
พยายามจะบุกเข้าไปให้ถึงตัวนายพงพัฒน์แผงดีอายุห้าสิบปี
ที่ก่อเหตุ ฆ่าเมียตัวเองนะฮะด้วยการบีบคอแล้วก็ ล็อกประตูห้อง ปิดห้องเอาไว้นะครับ
ทิ้งศพเอาไว้เนี่ยห้าวันได้นะฮะ
ก่อนที่จะมีผู้ไปเจอศพนี่ครับตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
หลังจากเขายอมรับสารภาพว่าบีบคอนางสมจิตจนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหญาติญาติเขารู้ฮะเขาก็มารอกันนะครับ
ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้นะฮะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ

จุดที่เจอศพเป็นห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตำรวจตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะฮะช่วงสายวันนี้นะครับ
แต่ความจริงตอนที่เจอศพเนี่ยเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะฮะ
แต่ก็ตามอยู่นานนะครับกว่าจะได้ตัวในวันนี้
ตำรวจคุมตัวมาทำแผนนะครับ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ย
เนื่องจากหึงหวงใช้ชีวิตอยู่กับผู้ตายมาสิบเดือน
ก็ทะเลาะกันบ่อย จนล่าสุดผู้ตายบอกจะขอแยกทาง
แล้วจะกลับไปหาแฟนเก่า เลยบันดาลโทษะบีบคอเขาจนเสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุแล้วนี่ขวามือคือผู้ตายนะครับ
ก็เลยปิดประตูห้องเช่าล็อกห้องเอาไว้ทิ้งศพเอาไว้ในห้อง
แล้วขี่จักรยานยนต์ ไปสัตหีบ ไปขอเงินลูกสาวพันหนึ่ง
เพื่อจะหนีต่อนะครับจนกระทั่งถูกจับได้นะฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยญาติผู้ตายเขาทราบข่าวเลยมารอดูหน้า
แล้วจะเข้าไปนี่ฮะเอาเรื่องประชาธรรมเลยนะฮะ

ปลายเดือนมกรานะครับที่ก่อเหตุแล้วก็นี่ฮะ
วันนี้หกกุมภานี่คุมตัวได้แล้วนะครับ
คือสุดท้ายตำรวจก็ลงต้องรีบทำแผนด้วยความรวดเร็วแล้วก็คุมตัวกลับโรงพักนะครับ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
จากนี้จะเอาไงกับผู้ต้องหาครับพี่ นี่ฮะ คืออยากจะถามผู้ก่อเหตุเหลือเกินว่าทำไมต้องทำกับพี่เธอแบบนี้
ตำรวจจับคนร้ายได้ก็มีของกลางที่เป็นโทรศัพท์มือถือของผู้ตายด้วยนะครับ
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ ในวันก่อเหตุนะครับ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับทุกผู้ชมครับ ได้ตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ